เยอะมากๆเลยทีเดียว โอ้ตายแล้วก็ปุ๊กโกะนุ้ย วันวันหนึ่งไม่ทำอะไร แต่งหญิงเต้นกันใหญ่เลย โอ้เล่นกันแบบ

แต่ฉันชอบนะอันที่แบบว่า
ใจซีล่าซีซีซีตราใช่ไหม
ซีร่าหรือซีต้า ซีร่าซีร่า ซีร่า

เก่งมากเพราะว่าเขาเป็นแชมเปี้ยนของ
ลิปซิง ลิปซิงค์อะโอ้โหมันมันชัดมันมัน
เป๊ะเลยจนเหมือนกับว่าเป็นเสียงของเขาอะ
เราก็ไม่รับนะ ให้พวกเราเล่นติ๊กต๊อกเขาให้อาทิตย์ละห้าหมื่นนะ
เราไปฮิตเล่นไอจีกันคุณแม่ ตั๊กตั๊กตั๊กบริบูรณ์
ก็เล่นด้วยไปดูไหมก็กำลังอินเทรนด์กันเลย
ทีเดียวลองไปดูนิดนึง อืม ผมทำตามหน้าที่ครับ น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน ชื่ออะไรก็บอกที่เขาถามว่าชื่ออะไร ไปเรียนแบบคลิป คลิปชื่อดังประจำอาทิตย์ อ่า

คลิปนั่นไงสั่งของที่ด่า
ที่เขาด่าที่เป็นสาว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

อยู่อยู่ ขายรถยนต์ นี่ นี่นี่
นี่นี่นี่นี่ต้นฉบับ แพตตี้ แล้วพี่

ชื่ออะไร ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้น

ครับพี่ ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน พอแล้ว ตรงหน้า เข้าหน้าพี่ ฟังผมก่อนนะ

แบบคลิปอ้าวไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีฮะ
ความหน้าเด็กของแพตตี้เนาะแพตตี้อังสุมารินก็ไม่เปลี่ยน

ล่าสุดแพตตี้ได้อัดคลิปเต้นแบบเซ็กซี่ลงในไอจีพร้อมแคปชั่น

งานนี้เพื่อนในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ

ตามมาด้วยกองทัพมโนที่แซวกันว่า

ติ๊กต๊อกมีแต่เสียงฉันทั้งนั้นเลย
ชอบ คุณแม่แบ็คพิงค์นะคะคืนนี้ เห็นไหม ทำไมคุณยังมาเธอไม่บอก
คุณไอ้ม้าเล่น แบ็คแบ็คพิงไม่ ได้ไม่เอาไม่ชอบเออคุณคุณลองเล่น TikTok สิ คุณมดดำลองเล่นดูสิ ไม่มี
คนเอาเสียงฉันไปเลียนแบบเต็มเลยอะ ติ๊กต็อกมีแต่เสียงฉันทั้งนั้นเลยเธอ จริงป่ะ อีบ้าอยู่ที่
คนเอาเสียงฉันไม่เลียนแบบฉันจะเก็บเงินยังไงได้บ้างเนี่ย เออเออเออเดี๋ยวไปเลียนแบบเสียงคุณดีกว่า